ส่วนเรื่องของน้องน้ำนิ่งที่ถูกสุนัขลุมกัดกว่าสิบตัวทำให้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ล่าสุดแม่ของน้องก็บอกว่าจะเอาเรื่องเจ้าของหมาถึงที่สุดเลย
หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าน้องเนี่ยเดินเข้าไปเล่นกับสุนัขเองนะครับ
จากเหตุการณ์ที่น้องน้ำนิ่งอายุสามขวบถูกสุนัขของเพื่อนบ้านกว่าสิบตัว
รุมขย่ำกัดจนเลือดอาบบาดเจ็บสาหัสนะในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ที่โรงพักศรีมราชาอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
นักเข้าไปไกลเกลี่ยกันทั้งสองฝ่ายพบหน้ากันต่างฝ่ายต่างถกเถียงกันไปมา
นะฮะก็มีตำรวจเป็นคนกลางก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับเจ้าหน้าที่ก็จึงได้แยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
โดยทางฝั่งแม่ของน้องน้ำนิ่งยืนยันจะดำเนินการฟ้องร้องค่าเสียหาย
หลังจากนั้นตำรวจก็แจ้งข้อหาแก่นายประพันธ์ในข้อหาปล่อยประละเลยสัตว์ดุร้ายให้ไปเที่ยว
โดยลำพังโดยปรับไม่เกินหนึ่งพันบาทก่อนที่จะให้ฝ่ายมารดาของน้องน้ำนิ่งนั้น
ดำเนินการฟ้องร้องค่าเสียหายกันต่อไป ทางด้านของแม่ของน้องน้ำนิ่งเนี่ยบอกว่า
ได้เข้าไปพูดคุยกันกับฝ่ายคู่กรณีซึ่งตัวเองก็นำภาพเป็นคลิปวีดีโอ
ขณะที่สุนัขของเพื่อนบ้านเนี่ยนะเดินเข้ามาในเขตบ้านของตนเอง ยืนยันกับ
ตำรวจว่าน้องน้ำนิ่งไม่ได้มีการเดินเข้าไปในเขตบ้านของเพื่อนบ้านจนถูก

เนี่ยค่ะอยากจะให้ดูคลิปนิดนึงที่เขาบอกว่าเด็กไปเล่นที่บ้านแต่จริงจริงแล้ว
ลองดูสังเกตดูนะคะว่าเนี่ยขณะนี้คือสวนเราแต่นั่นคือหมาเขา

เนี่ยค่ะ อ่า แล้วแบบนี้เขาจะบอกว่าเด็กเดินไปเล่นบ้านเขาได้ไงนะดูหมาเขาเต็มทั้งหมด
คือมีเราบันทึกภาพว่าหมาเข้ามาใน สวนเรา ใช่ อันนี้คือเราแค่เดินไป
นะคะหมาก็ยังกรูเข้ามาขนาดเนี้ย เพราะว่าคู่กรณีก็บอกว่าน้องเดินเข้าไปเล่นกับหมาก่อน
ในสวนเขา คือถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอย่างที่คู่กรณีอ้างว่าน้องเดินเข้าไปเองเนี่ย
อันนี้มันจะกลายเป็นฝ่ายคุณแม่เองก็ประมาท ถูกต้องถูกต้องครับ
นายประพันธ์คู่กรณีบอกว่าได้นำเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องแล้ว
ก็ไม่เหลือเงินแล้วอีกทั้งก็ยังต้องเป็นหนี้สินเพิ่มเติมอีก
ก็เลยแบบไม่อยากจะให้เอาความกันแต่ว่าฝ่ายคุณแม่ก็ไม่ยอมแหละนะ
ก็ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ